ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยงนะฮะ
รับจ้างให้เลี้ยงลูกของเธอลูกเนี่ยเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่
สิบเดือนเท่านั้นแต่ว่าอยู่ดีเนี่ยลูกชายต้องเข้าไปรักษา
ตัวที่โรงพยาบาล ด้วยสภาพเนี่ยเห็นฮะปาก ด้านนอกนี่แบบเวอะหวะเลยนะฮะด้านในนี่ก็
เป็นแผลเต็มไปหมดเลย น้องอยู่ที่โรงพยาบาลสองสัปดาห์ แล้วก็เสียชีวิต
ทำให้เธอเนี่ยสงสัยมากว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายนะครับ
เธอบอกว่าไปแจ้งความนะฮะเพื่อให้ตำรวจช่วยสืบหาความจริง
แต่ตำรวจบอกว่าให้ไปหาหลักฐานดูลองไล่หาหลักฐานดู
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง คือน้องเด็กชายวัยสิบขวบคนนี้นะครับ
สิบเดือนคนนี้นะครับที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสองสัปดาห์ก่อนจะเสียชีวิต
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากภาวะแทรกซ้อน
จากบาดแผลที่ใบหน้าและช่องปากจากการถูกทำร้ายนะฮะ
แล้วก็โพสต์เพิ่มนะฮะคุณแม่ของเด็กเนี่ยโพสต์เพิ่มบอกว่าน้องอายุสิบเดือนเสียชีวิต
แม่สงสัยว่าลูกอาจถูกกระทำ ครั้นไปแจ้งตำรวจก็ถูกปัดไม่รับแจ้ง
ซ้ำยังไล่ให้ไปหาคลิปหลักฐานเอง เด็กเสียชีวิตไปแล้วร่างก็เผาไปแล้ว
จะเอาอะไรเอาลองฟังเสียงแม่ของเด็กหน่อยนะครับ
แล้วจะเอาผิดเขาได้ไงทำไมถึงโทรมาหาผมใครแนะนำว่าเวรผม เพราะว่าเขาบอกว่าให้ขึ้นมาเลยแล้วก็ให้เอยมาหา พี่ ผมไม่
ยังไม่ได้เข้าเวรเออทำไมต้องมา
เวรผมอะเวรอื่นมันไม่มาวันวันที่เกิดเหตุไม่ใช่เวรผมด้วย
เป็นอะไรเขา เป็นแม่ของเขาค่ะ เป็นแม่ของเขา

ตอนเขาตายอะ ร้อยเวรจะได้ไปดูที่เกิดเหตุ
มาแจ้งอะไรตอนนี้แค่เอาผิดใครใครเขาได้
แม่ของเด็กบอกว่าเนี่ยเป็นเสียงที่โทรศัพท์ไปคุย

นี่ฮะก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
คุณกันจอมพลังวันนี้ไปกับแม่ของเด็กนะครับ
เป็นหญิงสาววัยยี่สิบปีนะครับ
เดินทางไปที่สพปลวกแดงจังหวัดระยองท้องที่เกิดเหตุ
เพื่อขอติดตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็ต้องการทราบความจริงว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
แม่ของเด็กชายวัยสิบเดือนบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เธอเนี่ยได้โพสต์หาพี่เลี้ยงลูกนะครับในโซเชียล
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อมาตกลงค่าเลี้ยงเด็กเดือนละเจ็ดพันห้า
ผ่านมาสามเดือนพี่เลี้ยงคนนี้แจ้งมาว่าลูกของเธอ
หกล้มหน้าฟาดกับของเล่นจนมีแผลที่ปากแบบเวอะหวะไปหมด
พี่เลี้ยงก็ทายาม่วงให้
แต่หลังจากที่รับลูกกลับมาบ้านเนี่ยลูกอาการไม่ดีขึ้น

ตอนแรกโรงพยาบาลคิดว่าลูกชายถูกน้ำร้อนลวก
ให้ภัยรักษาที่โรงพยาบาล ระยองนะฮะสองสัปดาห์นะครับ โดยให้รักษาอยู่ที่นั่นนะครับ
ต่อมาลูกมีภาวะปอดติดเชื้อ ช่องปากเน่า กรามโยก
อาการเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตหมอบอกมีโอกาสรอด
สุดท้ายเธอบอกว่าลูกเสียชีวิตวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
วันรุ่งขึ้นนะฮะสิบแปดธันวาคมเธอก็นำลูกไปชาปนกิจ
ทีนี้เธอบอกเธอติดใจ เธอเนี่ยไว้ใจพี่เลี้ยงคนนี้มาก
เนื่องจากพี่เลี้ยงคนนี้ก็เลี้ยงหลานของเธอสี่คน
แล้วเลี้ยงลูกของเธออีกสองคนด้วย
ไม่คิดว่าจิตใจจะโหดเยี่ยมขนาดนี้ ตั้งข้อสงสัยว่าเพราะอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นแผลที่ปากของลูกชายถึงลุกลามเวอะหวะขนาดนี้
มันไม่สอดคล้องกับที่พี่เลี้ยงเด็กบอกว่าเด็กล้มหน้าฟาดของเล่นเลย

เรื่องการตายของน้องค่ะแผลแล้วก็แล้วอยู่แล้วแผล
ใช่แล้วคือแบบว่าแผลที่หัวด้วยแล้วก็ที่ใบหน้า
หัวนี่ล้มมาล้มเหมือนกันล้มฟาดของเล่นเลย
เลี้ยงเขาบอกว่าไม่รู้ค่ะเพราะว่าคนเลี้ยเขาบอกว่าไม่เห็น
ทั้งที่ เป็นลักษณะ
เป็นแผลแบบว่าเวอะหวะหลุมเข้าไปเลยอะ
ปากเวอะแล้วทีนี้พอได้ประมาณสามอาทิตย์เนี่ยหนูสังเกตที่หัว
รู้สึกว่ามือทำไมมันเหนอะก็เลยก็เลยเอาหัวลูกดูแล้วมันก็ร้อง

เอาคือคือยังสดอยู่เลยเหรอครับ ใช่
มันแผลยังสดอะพี่เพราะว่ามันหนองมันติดมือหนูอะ
คุณกันจอมพลังวันนี้ก็เลยพาแม่ของเด็กนะฮะ
ที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยไปที่สพปลวกแดง

กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่
พนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจที่ทางแม่ของเด็กเขาโทรไปหา
แล้วก็มีการสื่อสารกันว่าเออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
นี่ฮะทางรองภูมิกับการสพปลวกแดงนะครับ
ได้เรียกตัวพี่เลี้ยงเด็กคนนั้นมาสอบปากคำแล้วนะฮะอ่านี่นะครับ
ส่วน กรณีที่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความให้แม่ของเด็กไปหาหลักฐานเอง
บอกทำไมไม่มาตั้งแต่วันแรกวันที่เด็กตาย นี่ฮะ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบว่าเป็นตำรวจคนไหน
แล้วทางผู้บังคับบัญชาจะเรียกมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกัน
เราไปที่บ้านของพี่เลี้ยงเด็กนะฮะ พี่เลี้ยงของหนูน้อยวัยสิบเดือนนะครับ
นี่ฮะเธอชื่อพรทิพย์นะอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับให้ข้อมูลตรงกันว่าทางพรทิพย์เนี่ยเขาเลี้ยงหลานของเขาด้วย
แล้วเขาก็เลยรับเลี้ยงเด็กอีกสองคนนะฮะ
ซึ่งบ้านที่เลี้ยงเด็กก็ดูจะไม่ค่อยถูกสุขอนามัยเท่าไหร่ เพื่อนบ้านบอกนะครับ
แล้วทางพรทิพย์ที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจสพปลวกแดง
วันนี้ไปให้ข้อมูลสองชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นเดินทางกลับมาก็ได้คุยกับคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเรา
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ ตอนที่คุยกับคุณพัชรวรินทร์นะครับ คือแบบ
ตาแดงน้ำตาคลอเบ้าเลยอะ เธอบอกว่าเธอเนี่ย รับเลี้ยงเด็ก
คน ตั้งแต่ช่วงสิงหาคมที่ผ่านมาค่าจ้างเลี้ยงคือเดือนละ
จากนั้นช่วงตุลาคม เธอบอกเธอเริ่มสังเกตเห็นริมฝีปาก
ของเด็กชายวัยสิบเดือนคนนี้เนี่ย มีตุ่มใสขึ้นเป็นกลุ่ม แล้ว
ก็ไม่ใช่แค่ด้านนอกนะ ด้านในกระพุงแก้มก็เป็นตุ่มแดง แล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็แบบเกิดตุ่มแบบลุกลามขึ้นเต็มพื้นที่เลยตอน
แรกเธอยืนยันว่าแจ้งให้แม่เด็กรู้แล้วว่าลูกมีตุ่มขึ้นที่
ปากทั้งข้างนอกและข้างใน แล้วมีที่ริมฝีปากด้วยแล้วมัน
ลุกลามไปเรื่อยแต่แม่เด็กไม่ยอมพาเด็กไปหาหมอ เธอบอก
นี่เธอมีหลักฐานเห็นไหมแชทไปบอกเนี่ยแม่ของเด็กตอบกลับ
มาบอก อ้อค่ะ เธอบอกเธอเนี่ยต้องไปยืมเงินเพื่อนสามร้อยบาทนะ
เพื่อพาเด็กไปหาหมอ จึงขอยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าเธอไม่
ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตขอให้สังคมเนี่ยอย่าตัดสินเธอ
ด้วยการฟังความจริงเพียงข้างเดียว อยากให้ฟังฝั่งเธอบ้าง
นี่เป็นแชทข้อความที่เธอบอกเธอส่งไปขอยืมเงินเพื่อน
เพื่อพาเด็กไปหาหมอเธอยืนยันว่าเธอรักเด็กทุกคนที่
รับมาดูแลเนี่ยเหมือนลูกแท้ไม่เคยทำร้ายใคร
ลูกเขาเป็นไข้ลูกเขาไม่สบายลูกเขาตัวร้อนลูกเขาอายลูก
เขาเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็แจ้งเขาตลอด สี่ทุ่มห้าทุ่มเราก็
ทักไปบอกว่าลูกลูกเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เพราะว่าเรา
เลี้ยงเด็กเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กมันก็ต้อง
เดือดร้อน แล้วเราก็จะแจ้งแม่เขา แจ้งตลอดที่ถามว่ารัก
เด็กไหมรักมาก ปัญหาคือแม่เด็กไม่สนใจเองใช่ปัญหาอีก
อย่างหนึ่งเขาต้องย้อนกลับไปดูตัวเขาหน่อยนึง ว่าเวลาที่
เราแจ้งแจ้งแจ้งเขาไปนั่นเขาสปีดแค่ไหนเขาก็ตือลือล้นแค่
ไหนไปพูดที่ไหนก็พูดแบบกันให้การกับตำรวจเมื่อกี้ก็
พูดแบบเดียวกันต่อหน้าทนายต่อหน้าตำรวจต่อหน้า
สารวัตรก็พูดเหมือนกัน ไม่ก็ได้เคยทำร้ายเด็กเลย
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับพี่เลี้ยงเด็กนะครับเดี๋ยว
ต้องไป ขยายผลในการสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างให้
ครบถ้วนก่อนนะครับ วันศุกร์นี้ก็จะประชุมร่วมกันกับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะโดยเฉพาะแพทย์ที่รักษา
เด็กแล้วก็ชนะสูตรศพเด็กด้วยนะครับว่ามีร่องรอยการ
ทำร้ายร่างกายแบบไหนอะไรยังไง เพราะว่าข้อมูลจาก ค่ะ
ทางพี่เลี้ยงเด็กกับทางแม่เด็กก็จะไม่ตรงกัน อืมใช่
เพราะแม่เด็กบอกว่าพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยบอกว่าลูกชาย
หกล้มหน้าไปฟาดของเล่นแต่พี่เลี้ยงเด็กบอกแจ้งไป
ตั้งนานแล้วนะว่าเด็กเนี่ยมีตุ่มขึ้นทั้งข้างในกับ
ข้างนอกปาก เลยต้องไปยืมเงินเพื่อน แม่ตอบแค่อ๋อค่ะ
พาเด็กไปรักษาเองนี่นะฮะ